น้องโอลีฟจำได้ไหมคะ

น้องโอลีฟขายขนมโตเกียววันนี้น้องมาในลุคใหม่แล้วจ้า

น้องโอลิฟมาในลุคใหม่ไงคะก็น้องแหม
น้องแต่งตัวสวยเซ็กซี่จนโดนเรียกปรับทัศนคติ

น้องมาในลุคสาวเหนือเจ้า

วันก่อนน้องร้องไห้วันนี้ดีใจเห็นน้องยิ้มได้แล้ว

แต่คนสวยเขาบอกคนสวยใส่อะไรก็สวยเป็น
พื้นเมืองสีชมพูผ้าสิ้นลายทอสลับนะคะน้องโอลีฟ

โสแม่ค้าโตเกียวสุดแซ่บก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ
ปรับลุคเพราะว่าเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
นโดนปรับทัศนคติมาก่อนค่ะ

เผือกเชิญตัวน้องไปตักเตือน

หมวกหนูมีหมวกให้อยากให้มีแมส
หนูก็มีแมสให้อยากให้

เมืองให้เลยค่ะ แต่ว่าจริงอย่างที่คุณอรัช

พอมีภาพขึ้นนะภาพคู่ระหว่างชุด
เดิมกับชุดนี้ผมพูดจริงนะ ค่ะอ่า
ผมว่าชุดนี้เหมาะเหมาะมากกว่า
น่ารักใช่ไหมเออแต่ว่าน้องก็ยังคงลี
ลาความสนุกสนานนะคะเนี่ยน้องทำขนม

เต้นยักย้ายใส่สะโพกตามที่น้องเป็น

ขนมวันนี้ก็อาจจะแปลกตาบางคนเดิน

หน้ามองตึกมองสถานที่อะว่า เออมา มาผิดเปล่า

น่ารักดีนะแปลกตาดีเหมือนกัน

อย่างแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจสวมชุด

คตหนูก็เลยกะว่าอะเดี๋ยวเปลี่ยน

แฟชั่นอ่า ใช่ค่ะก็น้องจริงตั้งใจ